ฉีกทุกกฎเกี่ยวกับข่าวผลกระทบวัคซีนเพราะว่าเชื่อหรือไม่
คนป่วยติดเตียงมาปีกว่าไปฉีดวัคซีนแบบไข้มา
ไม่ได้เสียชีวิตครับคราวนี้ลุกนั่งได้ลุกยืนได้
ครอบครัวนี้ก็เชื่อว่าอ้าวอันนี้แหละนะครับ
ปฏิหารจากวัคซีนเอายังไงนะฮะ
คือบอกไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับที่เห็นอยู่นี้นะคือคุณลุงอ้น
ผู้แพร่อายุห้าสิบหกปีนะครับลุกจากเตียงขึ้นมายืนตรงหน้าต่างบ้านได้แล้ว
โชว์นักข่าวเลยยืนยันว่านี่ดีขึ้นจากอาการป่วยติดเตียงมานานกว่าหนึ่งปี
ลุงอ้นอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่สาม ตำบลพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์
ท่านเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเพราะว่าลุงอ้นประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มฟาดนะฮะ
หัวฟาดพื้นขณะขี่ออกไปหากบครับ
หลังจากได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแบบไข้สองเข็ม
เข็มที่หนึ่งคืออะไรเข็มที่หนึ่งคือซีโนแวคสามสิบเอ็ดสิงหาคม
หลังจากฉีดผ่านไปหนึ่งเดือนครับ ลุงอ้นเริ่มนั่ง
นั่งแล้วยืนพี่ต้น จากติดเตียงจากติดเตียงเนี่ยเหรอ
แล้วก็มีใบหน้าสดชื่นขึ้นเห็นไหมครับท่านนอนเอา
มือจับอกสบายใจเลยสามารถสื่อสารรับฟังเพื่อนบ้านที่
มาแสดงความยินดีได้อีกทั้งอาการก็ยังดีขึ้น
อย่างต่อเนื่องราวกับปฏิหาร

อันนี้น่าจะเป็นผลดีจากการฉีดวัคซีนสูตรไข้

ป้าชิ้นบุญฤทธิ์นะครับอายุห้าสิบสี่ปี

ลุงอ้นในอาการเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดเข็มแรกเพราะหลังจากฉีดเนี่ย
สามีลุกนั่งเองได้เพียงแต่ตอนนั้นยังลุกยืนไม่ได้
ตัวป้าตอนนั้นคิดเล่นสงสัยฤทธิ์ของวัคซีนละมั้ง
พอวันที่เจ็ดตุลาคมโอ้โหรถเข็นเอาไปเก็บแล้วอะ
พับเก็บเลย พับเก็บแล้วนะฮะอนามัยหมู่บ้านมาฉีดเข็มสองให้
หลังจากนั้นลุงอ้นอาการดีขึ้นอีกดีขึ้นอีก
ดีขึ้นจนล่าสุดยืนเองได้แล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ครอบครัวเขาเชื่อว่ามันน่ามาจากผลดีจากการฉีดวัคซีน
อันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่ามันก็มีข่าวทั้ง
ฉีดแล้วได้รับผลกระทบที่ไม่ดีอันนี้
ผมว่าน่าจะเป็นข่าวแรกมั้งที่เราอ่านว่าฉีดวัคซีนแล้วแบบ
ไปให้การยินดีด้วย พอตายเงียบกิ๊บกันหมดเลยเออ